ทางกรมควบคุมโรคได้มีการแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดนะคะ
ว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่จังหวัดสุราธานี
ผู้ติดเชื้อเป็นผู้หญิงชาวฝรั่งเศสอายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
เริ่มมีอาการป่วยเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
มีอาการไอมีไข้มีเสมหะปวดกล้ามเนื้อ
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุยจังหวัดสุราธานี
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ
ตรวจอุณหภูมิไม่มีไข้ผลเอ็กซาเรย์ปอดปกติ
ก็เก็บตัวอย่างในระบบทางเดินหายใจ
ส่งตรวจที่โรงพยาบาลเกาะสมุย
ผลพบเชื้อค่ะแล้วก็ส่งตรวจยืนยันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบ
จังหวัดสุราธานีอีกรอบผลก็เป็นบวกนะคะ
ซึ่งก็จะมีการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาเชื้อโดยละเอียดอีกครั้ง
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คาดว่าจะรู้ผลในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในห้องแยกโรคโรงพยาบาลเกาะสมุย
ช่วงบ่ายวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ไปเยี่ยมนะคะ
นำยาต้านไวรัสไปสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับทางโรงพยาบาลเกาะสมุยด้วย
ผู้ติดเชื้อรายนี้เดินทางจากประเทศฝรั่งเศสพร้อมครอบครัว

มาถึงเมืองไทย สามสิบ กันยายน สองพันห้า
กักตัวนะคะกักตัวที่จังหวัดสมุทรปราการอาการปกติค่ะ

ครับสามตุลากับสิบเอ็ดตุลาตรวจผลเป็นลบทั้งสองครั้ง
เมื่อครบกำหนดออกจากสถานที่กักตัว สิบห้า ตุลาคม
ก็ไปสถานทูตฝรั่งเศสแล้วช่วงบ่ายก็ไปเกาะสมุยนะฮะ
ไปถึงก็มีเพื่อนคนหนึ่งมารับนะฮะรถยนต์ส่วนตัวไปบ้านพักนะครับ
ตุลามีไข้ครับก็ไปห้างด้วย
แล้วก็ไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านที่เกาะสมุยยี่สิบตุลา
ไปโรงพยาบาลด้วยรถส่วนตัวนะครับ
ตรวจแล้วก็ไม่มีไข้เอ็กซอเรย์ปอดปกติ
ก็เก็บตัวอย่างเอาไว้นะครับส่งไปตรวจหาเชื้อนะครับ
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่ามีผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตุลาคมทีมสอบสวนโรคเข้าไปติดตามแล้วก็สัมผัส
ก็เลยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสิบห้าคนนะครับ
ก็หลายคนด้วยกันนะฮะทั้งครอบครัวของเขาหรือว่าผู้ที่ไปรับนะครับ
ผลการตรวจสมาชิกในครอบครัวไม่มีเชื้อนะครับ
แต่ก็ต้องรับไว้ในห้องแยกโรคที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพื่อนก็รอผลตรวจอยู่เช่นกันนะครับ
ผู้โดยสารกับลูกเรือที่มาเครื่องบินลำเดียวกัน
ก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำมีอยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ไล่จนเจอแล้วแล้วก็กักตัวอยู่หมดแล้วนะครับ